ฝันที่ไม่กล้าฝันแต่ก็อยากจะฝันของชีขวัญอู้โอ้สามณี
กับการตื่นมากรีดเล็บสวยๆอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ สมคำที่คุณแม่พร่ำสอนเกิดเป็นหญิง
ต้องวางตัวดี มีค่ามีราคา แล้วสิ่งดีๆ จะตามมาเอง Minimum stress, пресс, классик dress. Minimum gangsta, minimum, minimum love, minimum, minimum, minimum gangsta. โอ้โหเป็นไงคะคุณแม่ ทำตัวให้มีค่าของจริง บิลยาวเป็นหางว่าวค่าน้ำค่าไฟค่าเช่า โอ้ย รุงรัง เมาไป